คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยค่ะ

คือเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดประมาณสามทุ่มครึ่ง
เมื่อวานนี้นะคะแถวประชาอุทิศกรุงเทพ
คือเป็นวัยรุ่นที่เขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน
ทีนี้พอมาเจอกันก็ท้าทายกัน
เล่นเปล่าอุตส่าห์ตอบไปแล้วว่าไม่เล่น
แต่กลายเป็นว่าขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกัน

ไล่ตามไล่ฟันมีปลาระเบิดปิงปองใส่ด้วย
มีคนที่เขาไม่รู้เรื่องบาดเจ็บไปด้วย

วัยรุ่นมีการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันมา
คันนึงเนี่ยมากับสี่คนชายสองหญิงสอง

ถูกคู่อริที่เป็นวัยรุ่นผู้ชายขี่รถจักรยาน
ยนต์มากันสองคนนะคะไล่ตามตะโกนด่าแล้วก็ไล่กันไป
กล้องมุมเดียวกันจะได้ยินเสียงระเบิดที่ปลาใส่ดังสองครั้งนะคะ

เขาก็ตกใจวิ่งหนีกันแตกตื่นเดี๋ยวลองดูค่ะ
นี่น้องคิงคุณผู้ชมดูสิคะ
ประชาอุทิศกรุงเทพ

นี่คนไม่รู้เรื่องก็ตกใจ
เสียงดังแบบระเบิดแบบนี้ค่ะ

แล้ววัยรุ่นเขาขี่รถจักรยานยนต์ไล่กันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปจนถึงหน้าปั๊มแก๊สปากซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบ

นี่ไปชนกับรายเดอร์ค่ะ
รายเดอร์เป็นผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยครับ

แล้วก็มีภาพเด็กสี่คนที่วิ่งหนีตายกันเข้าไปในปั๊มแก๊ส
อาริก็ขี่รถหนีกันไป

ก็วิ่งหนีกันเนี่ยซ้อนสี่กันมา

กล้องขณะที่เกิดเหตุเดี๋ยวมันจะมีอีกมุมหนึ่งฝั่งปั๊มอะนะคะ
อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมว่ามีรายเดอร์
เขาก็ขี่ของเขามาปกติอะ

เห็นท่าไม่ดีชิดซ้ายแต่ก็ยังโดนชน
เขาก็มีการปาระเบิดปิงปองอะไรใส่กันอะ
ก็วิ่งหนีเข้าปั๊มไปอย่างที่บอก
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเห็นเหตุการณ์
ก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยเนี่ยกระเพลกวิ่งหนีกันเข้าไปเห็นไหมคะ
คนเจ็บนี่เจ็บ รถล้ม ก็กระเพลกวิ่งไปขอความช่วยเหลือกัน
ตำรวจสอนอทุ่งครุได้รับแจ้งเหตุก็เลยมาตรวจสอบนะคะ เจ็บไปสี่
วัยรุ่นชายหนึ่งคนมีแผลถูกมีดฟันที่หลังแต่ไม่ได้ลึกอะไรมากค่ะ
วัยรุ่นผู้หญิงสองคนมีแผลถลอกจากรถล้ม แล้วอายุสิบสาม สิบสี่กันเองนะคะ
อีกคนคือรายเดอร์ผู้หญิงมีแผลถลอกจากรถล้มเธอก็ตกใจว่าเธอไม่เกี่ยว

ค่ะ คันสีขาวเขาก็เหมือนเขาหนีหนีฝั่งนู้นแล้วมันก็กระแทกมาโดนที่รถเราแล้วเราก็ล้มแล้วก็มันก็
ปั้งปั้งอีกรอบนึงเราก็หมอบ พอเราหมอบเสร็จเราก็เลย
ข้างในเขาช่วย อืมแล้วพี่โดนตรงไหนอะพี่
เขาชนชนพี่ใช่ไหม พอกระแทกเราเสร็จเราล้ม
เราล้มแล้วเราก็หมอบเพราะตอนนั้นมันมีระเบิดมันดัง
วัยรุ่นผู้ชายที่บาดเจ็บขอใช้เป็นนามสมมุติยังเป็นเยาวชนนะคะ
เรียกว่าเด็กชายบาสก็แล้วกันโดนมีดฟันเข้าที่หลัง
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้คือตัวเขากับพี่ชายฝาแฝด
ยืนรอรถกันอยู่หน้าปากซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้า
ยืนกันอยู่สองคน นี่แผลที่โดนนะคะ อืม
ที่บอกว่าไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่แล้วบังเอิญไปเจอเพื่อนผู้หญิงสองคน
เลยขอติดรถจักรยานยนต์ไปด้วยเลยซ้อนสี่กันไป อ๋อครับ
ทีนี้ช่วงกลับรถไปเจออริของพี่ชายฝาแฝดนี่แหละ
มีเรื่องกันเมื่อสองวันก่อน ก็กระซิบบอกเพื่อนผู้หญิงบอกว่า
อย่าไปมองนะอย่าไปมองอืมแต่กลายเป็นว่าอีกฝ่ายนึงอะ
ตะโกนท้าทายเล่นเปล่า เพื่อนผู้หญิงอุตส่าห์ตอบไปแล้วว่า
ไม่เล่นไม่เล่น แล้วพยายามจะบอกว่าเนี่ย
เป็นเพื่อนเรียนอยู่ห้องเดียวกันนะแต่อีกฝ่ายนึงชักมีดออกมาไล่ฟัน
ปลาระเบิดปิงปองใส่เลยต้องขี่รถหนีอะค่ะแล้วก็เลยมาเกิดเรื่องแบบนี้
รถล้มอะไรกันแล้วก็บาดเจ็บกันเนี่ยนะคะ
เขาไล่มาจน รถของผมไปอีกฝั่งเลนหนึ่งนะครับ
เขาก็ไม่ฟังเพื่อนผมก็บอกว่าผมไม่เล่นผมไม่เล่น
นี่เขาไม่ฟังเขาชักของออกมา ของนี่คืออะไร
ง้าวกับหัวตัด หัวตัดแล้วก็ระเบิดเนี่ยครับ
แล้วผู้หญิงเขาก็บอกว่าไม่เล่นมึงเพื่อนกู
เขาบอกมาตลอดทางแบบแล้วจนรถไปอีกฝั่งเลนหนึ่ง
พอมาถึงตรงปั๊มรถก็ชนเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของเด็กผู้หญิงที่บาดเจ็บด้วยนะคะ
ก็อาการของน้องปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังรักษาตัวอยู่
แม่บอกว่าลูกสาวไม่รู้เรื่องเลยจริงเจอเพื่อนรุ่นน้องขอติดรถตอนจะกลับบ้าน
ก็โทรหาผู้ปกครองของวัยรุ่นผู้ชายที่เป็นคนก่อเหตุแล้วนะ
เพราะลูกสาวจำได้ว่าเรียนอยู่ห้องเดียวกันก็ที่พยายามจะบอกว่าไม่เล่นไม่เล่น
เราอยู่ห้องเดียวกันนะพยายามจะอธิบายไปตั้งแต่ต้นอะ
แต่เขาไม่ฟังอะค่ะ ก็เลยรู้ไงว่าคนที่ก่อเหตุเป็นใคร
แต่ปรากฏว่าเหมือนกับทางฝั่งที่ก่อเหตุเขาปฏิเสธทุกอย่างเลย
ปฏิเสธทุกอย่างตำรวจก็ต้องรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็เรียกตัวมาสอบปากคำนะคะ
ต้องรับผิดชอบด้วยค่ะคือลูกสาวเราไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
เหมือนกับแบบโดนลูกหลงเข้าไปด้วยประมาณนั้นค่ะ
ยังเงียบกลิบอยู่เลยน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
ผู้ปกครองยังไม่ได้พามามอบตัวเลย
ครับ แล้วเหมือนที่แม่ของน้องผู้หญิงที่บาดเจ็บอะ

ก็เดี๋ยวฝากตำรวจนิดนึงนะคะช่วยตามเรื่องให้หน่อย